คุณสิริวัณรักษัตริย์คืออยู่ตั้งแต่เมื่อวาน
ต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เห็นความเคลื่อนไหวอะไร
กลับไปที่คุณสิริวัณรักษัตริย์นะคะ

คุณเขมสอนคุณชัยรัฐค่ะ
ตอนนี้บรรยากาศที่หน้าบ้านก็สื่อมวลชนก็ยังคงปักหลักรอกันอยู่ค่ะ
แม้ว่าตอนนี้หลายกระแสจะบอกว่าเดินทางถึงศาลแล้ว
แต่ว่ายังไม่เห็นตัวเห็นรถแล้ว

แต่ว่าสื่อมวลชนที่อยู่บริเวณหน้าบ้านพักนะคะก็ยังไม่ถอดใจนะคะ
ก็ยังปักหลักรอติดตามบรรยากาศต่อไปนะคะ
ซึ่ง บรรยากาศที่หน้าบ้านพักตอนนี้นะคะก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเกิดขึ้นเลยนะคะ
ประตูหน้าบ้านก็ยังปิดอยู่นะคะ
อย่างที่ภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ
ประตูรั้วก็ปิดอยู่
รวมถึง รถยนต์จะเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกก็ไม่มีรถยนต์เคลื่อนออกเลยนะคะ
แต่ว่าอย่างที่ได้รายงานไปก่อนหน้านี้นะคะว่าข้างบ้านของคุณยิ่งรักเนี่ยค่ะ
ก็จะมีลานจอดรถอยู่
แล้วก็จะมีรถยนต์จอดเตรียมความพร้อมอยู่นะคะ
ซึ่งทางทีมข่าวของเราเนี่ยก็ได้ไปสังเกตการณ์อยู่นะคะว่า
รถของคุณยิ่งรักเนี่ยจอดอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
เพราะว่าเห็นรถตู้นะคะจอดอยู่ตรงข้างข้างบ้านซึ่งเป็นลานจอดรถนะคะ
แล้วก็เห็นเป็นลานบาสเก็ตบอลนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูภาพเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือกระแสข่าวหลายหลายกระแสมาก
แต่ว่าทุกคนก็ยังไม่ถอดใจนะคะก็ยังตั้งหน้าตั้งตารอกันอยู่ค่ะ
เพราะก็เชื่อว่าบางคนก็เช็คนะคะว่า
นางสาวยิ่งรักเนี่ยยังเดินทางไม่ถึงศาลและยังไม่ออกจากบ้าน
แม้ว่าบรรยากาศที่หน้าศาลจะบอกว่าถึงแล้ว
แต่ทุกคนก็ยังมั่นใจแล้วก็ยังรออยู่ค่ะว่ายังไม่ถึงนะคะ
เนี่ยค่ะ อย่างที่ เห็นภาพค่ะ นี่คือภาพ สดเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะตอนนี้เป็นภาพสดๆเลยค่ะคุณเขมสอนค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือตรงนี้ค่ะจะ ค่ะตรงตรงนี้นะคะจะเป็นเป็นลานจอดรถ ซึ่งจะ
เตรียมไว้นะคะเป็นสนามบาสเก็ตบอลนะคะ บ้านพักสนามบาสเก็ตบอลนะคะ
แล้วก็จะเป็นที่จอดรถอยู่นะคะก็จะมีรถหลายหลายคันจอดอยู่นะคะ
ตอนนี้ค่ะก็จะเห็นว่าด้านในเนี่ยค่ะก็จะมีรถจอดอยู่
มีรถตู้สีดำหนึ่งคันนะคะจอดอยู่นะคะ
ที่เห็นตรงข้างหน้าเนี่ยค่ะจอดอยู่ซึ่งก็ยังไม่มั่นใจว่าเป็นรถของใครนะคะค่ะ
เพราะเห็นรถคันนี้ค่ะเห็นจอดตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วค่ะ

ก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดรวมถึงก็เห็นคนขับรถเดินออกมาเป็นระยะอย่างเงี้ยค่ะ
รถคันไหนเป็นรถที่อดีตนายกยิ่งลักษณ
จะต้องนั่งประจำนั่งบ่อยคาดว่าจะเป็นคันที่นั่งไปศาลมีไหมคะมองเห็นไหมคะ
แต่วันนี้เนี่ยคือสื่อมวลชนหลายสำนักไม่มีใครได้เห็นทะเบียนรถเลย
แต่ว่าเห็นแต่รถอย่างเงี้จอดอยู่ค่ะเนี่ยค่ะเห็นด้านหน้าเนี่ยค่ะ
เห็นรถทะเบียนสองเก้าเลยเหรอคะที่ที่นั่งประจำเนี่ยค่ะคือ
ด้วยระยะทางแล้วก็พื้นที่ที่จำกัดของของบ้านพักกับพื้นที่ที่สื่อมวลชนอยู่นะคะ
เราไม่สามารถที่จะเห็นทะเบียนรถได้ชัดเจน
แต่ว่าทางทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะ ซูมเข้าไปเพื่อที่จะให้เห็นทะเบียนรถ
แต่ว่าด้วยลักษณะรถที่จอดอยู่ค่ะหันหน้าเข้าทางบ้าน เป็นจอดแนวขวางอะค่ะ
เห็นแต่ตัวรถไม่เห็นทะเบียนรถเลยซึ่งก็หลายคนก็บอกว่ายังไม่ไป
ทุกคนก็ยังจะรออยู่ที่นี่จนกว่าจะเห็นการปรากฏตัวของคุณยิ่งลักษณ์ที่ศาลอาญาแผนกคดีศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ถึงจะถอนทับกันแล้วไปเกาะติดบรรยากาศที่นู่นต่อค่ะ ค่ะ
คุณสิริวัลนี่เก้าโมงสองนาทีแล้วนะคะ คือศาลนัดเก้าโมงเช้าเก้าโมงตรงนะคะ อืม

ใช่ค่ะคือหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็แปลกใจนะคะแต่แต่อย่างที่มีการได้สอบถามกับคนใกล้ชิดก่อนหน้านั้นเขาก็ให้เหตุผลว่าเอ่อ
ในส่วนของคดีของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ศาลจะอ่านคำตัดสินตอนบ่าย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปช่วงเช้า
เพราะช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นการสารอ่านคำตัดสินของนายบุญทรง
นางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยอาจจะเดินทางไปใกล้ถึงเวลา
ซึ่งก็ตอนนี้ความคาดการณ์ก็มีหลายกระแสเหมือนกันค่ะคุณเขียนมาสอนคุณชายรัฐค่ะ
แล้วก็สื่อมวลชนก็ค่อนข้างที่จะสับสนแต่แม้ว่าจะสับสนยังไงทุกคนก็ยังยืนกันที่จะ
ปากหลักรออยู่ที่นี่รอจนกว่า คุณยิ่งลักษณ์จะปรากฏตัวอยู่ที่ศาล
คุณสิริวัลครับตั้งแต่ไปรอเนี่ยมีการติดต่อสื่อสารจากทีมงานของคุณยิ่งลักษณ์บ้างไหมครับในช่วงเช้าที่ผ่านมา
ตั้งแต่มารอที่นี่ตั้งแต่เวลาห้านาฬิกานะคะก็ได้มีการสอบถามติดต่อสื่อสารกับทางทีมงานทางคนใกล้ชิดของ
อดีตนายกยิ่งรักตลอดนะคะเขาก็ยืนยันว่ายังไงวันนี้ก็ไปสารแน่นอน
อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าก็แจ้งมาว่าจะไปเวลาเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
พอถึงเวลาเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีก็ไม่มีการเคลื่อนไหวหรือว่าไม่มีการ
นัดแล้วในช่วงเช้าก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดแล้วก็ได้มีการสอบถามไปทาง
ทางคนใกล้ชิดของคุณยิ่งรักทางทีมงานค่ะก็บอกว่าเอ่อ
อาจจะเดินทางไปช่วงบ่ายก็ไม่จำเป็นที่จะเดินทางไปช่วงเช้าเลย
ค่ะเอาล่ะขอบคุณคุณสิริวัลนะคะ
เดี๋ยวเราจะตรวจสอบเพิ่มเติมจริง

ว่าจริงแล้วนางสาวยิ่งรักชินวัฒนอดีตนายกรัฐมนตรี
ต้องไปรายงานตัวต่อสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

ว่าคุยกับคนใกล้ชิดของอดีตนายกยิ่งรักเขาบอกว่า
ทูจีงั้นรอคดีแรกก่อนค่อยเดินทางไปก็ได้
หรือไม่อันนี้ข้อที่จริงเป็นยังไงเดี๋ยวเราตรวจสอบให้